ช่วงนี้เราใกล้เข้าสู่ช่วงของการลงประชามติแล้ว
หน่วยงานไหนใครต้องทำหน้าที่อะไรกันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับเรานับจากวันนี้ไป
ถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมเรามีเวลาอีกประมาณ ห้าสิบ วัน
ก่อนที่คุณผู้ชมจะออกมาใช้สิทธิ์ลงเสียงประชามติ
วันที่ เจ็ด สิงหาคม พอนับดูแล้ว
ถือว่าห่วงเวลานี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายครับ
ในการจะทำอย่างไรเป็นการลนลงให้ประชาชนนั้นเข้าใจ
แล้วก็รู้ถึงเนื้อหาของร่างรัฐมนุนอย่างแท้จริง
ก่อนจะออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ในการที่จะไปออกเสียงชี้ทางของประเทศพร้อมกันครับ
การทำหน้าที่ตรงนี้มีหลายหน่วยงานต้องทำหน้าที่

ต้องมีการระดมสรรพกำลังเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้คุณผู้ชม

การออกไปลนลงในการทำให้ประชาชนเข้าใจถึงเรื่องของการทำประชามติ

ส่วนแรกคือส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกตเป็นแม่งานครับ
ส่วนที่สองนั้นจะเป็นทางด้านของกระทรวงมหาดไทยเป็นแม่งาน

แต่ว่าสองส่วนนี้จะมีวิทยากรอาสาสมัครที่เรียกว่าครูกรและครูขอเหมือนกัน
คุณผู้ชมนะครับว่าทั้งกรกตแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนั้นจะมีครูกรและครูขอเหมือนกัน
แต่ว่าบทบาทการทำหน้าที่รวมทั้งเรื่องของเนื้อหานั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
เห็นได้จากหน้าที่หลักของทางด้านของวิทยาการวิทยากรครูกรและครูขอของกรกต.
ก็คือว่าจะต้องลนลงให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
และวิธีการลงคะแนนเสียงเท่านั้น
โดยต้องไม่ไปชี้แจงถึงเรื่องของเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูลอย่างเด็ดขาดนะครับ
คุณผู้ชมดูหน้าจอตามไปด้วยนะครับเขาบอกว่าผู้ที่ทำหน้าที่นี้ในส่วนของครู
มาประมาณ สามร้อยห้าสิบ คนทั่วประเทศในทุกพื้นที่นะครับ จะได้รับการอบรมจากสำนักงานกก
ครูขอเป็นการอบรมต่อไป
ซึ่งครูขอเนี่ยก็คือพนักงานของสำนักงานกรกตจังหวัด
จะนำข้อมูลนี้ไปอบรมให้กับคณะกรรมการ
ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล
หรือที่เรียกว่าสสปชตต่อไป

จาก เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ศูนย์ทั่วประเทศอีกหนึ่งครั้ง

รณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด

กระบวนการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับขั้นตอน
การออกเสียงประชามติในเครือข่ายของกรกต.
จะสามารถปูพรมลงพื้นที่ได้เต็มทุกพื้นที่นะครับ

ฝั่งนี้จะมีหน้าที่ในการสนับสนุน
และความร่วมมือของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

เผยแพร่เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูล
และประเด็นคำถามเพิ่มเติมในการออกเสียงประชามติ
นั่นหมายความว่าครูกรและครูขอของกระทรวงมหาดไทยนั้น
สามารถอธิบายและลงลึกในส่วนของเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูลได้
เห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันของหน่วยงานของกรกตที่ทำหน้าที่อยู่นะครับ
ทางด้านของครูกอหรือวิทยากรระดับจังหวัดเนี่ยจะมีจังหวัดละห้าคน
รวมทั่วประเทศสามร้อยแปดสิบห้าคนประกอบไปด้วย
ก็จะมีทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่งคนนะครับ
มีคณะผู้แทนศึกษาธิการหนึ่งคน
ผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนึ่งคน
ตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการ หนึ่ง คน
ผู้อำนวยการกองกำลังรักษาความสงบในพื้นที่หนึ่งคนครับ
โดยครูกรจะได้รับการอบรมจากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ก่อนจะนำความรู้นี้ไปอบรมต่อให้กับครูขอ
หรือวิทยากรระดับอำเภอต่อไป
ก็จะมีอำเภอละสิบคนทั่วประเทศแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบอำเภอ
รวมทั้งหมด แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คนครับ
หลังจากนั้นครูกอหลังจากที่ครูกรอบรมให้กับครูขอแล้ว
ครูขอก็จะอบรมต่อให้กับครูคอต่อไป
หรือวิทยากรระดับหมู่บ้าน
มีหมู่บ้านละสี่คนทั่วประเทศแปดหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน
รวมเป็น สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คนก็เยอะพอสมควรนะครับ
ซึ่งครูคอจะเป็นฟันเฟืองสำคัญคุณผู้ชม
เป็นฟันเฟืองสำคัญของกระทรวงมหาดไทย
ในการลงพื้นที่แบบเคาะประตูบ้าน
จะลงไปตามหมู่บ้านไปเคาะไปบอก
ไปให้ออกมาลงเสียงประชามติให้เยอะ
แล้วก็เป็นการทำความเข้าใจด้วยนะครับ
แต่ไม่ว่าจะเป็นครูกอครูขอของกรกต

คือห้ามไม่ให้วิทยากรเหล่านี้ละเมิด
ก็คือว่าห้ามไปแสดงความคิดเห็น
เพื่อโน้มน้าวหรือชักจูงใจ
ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ

เช่นนั้นจะถือว่าเป็นการกระทำความผิด
ตามพระราชบัญญัติ